กระบี่เนี่ยฝนตกหนักตกต่อเนื่องเลยนะคะ
แล้วหลายวันก็เลยทำให้ต้นจามจุรี
ซึ่งมีอายุกว่าสามสิบปีค่ะคุณผู้ชม

มาทับกำแพงวัดเสือวิปัสนา

ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของ
บารมีของอดีตเจ้าอาวาสที่วัดนั่นแหละ
ปกป้องปกปักรักษาไม่ให้ใครเป็นอะไรนะ

จามจุรีอายุกว่าสามสิบปีสูงสักประมาณยี่สิบเมตรค่ะ
มันล้มลงมาทับกำแพงวัดถ้ำเสือวิปัสนา
ที่กระบี่น้อยอำเภอกระบี่จังหวัดกระบี่ค่ะ
ส่งผลให้กำแพงวัดได้รับความเสียหาย

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าต้องเข้ามาตัดไฟ
แล้วช่วยซ่อมแซมเป็นการเบื้องต้นไปก่อน
ขณะที่ต้นจามจุรีล้มลงเนี่ย
ปลายส่วนยอดเกือบทับรถยนต์ค่ะ

ทะเบียนกไก่ททหารหกหนึ่งหนึ่งสองกระบี่

โดยเหตุที่ต้นจามจุรีล้มลงเนี่ยอย่างที่บอกไป
คือฝนตกตกตกตกดินมันชุ่มน้ำ

สุดท้ายแล้วก็ซุดตัวแบบนี้ค่ะ
ทีนี้บรรดาเซียนพระแล้วก็นักท่องเที่ยว
พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของในวัดต่างก็เชื่อกันว่า

ไม่ถูกต้นจามจุรีต้นใหญ่มาทับบาดเจ็บ
พระบารมีของหลวงพ่อจำเนียนอดีตเจ้าอาวาสวัดถ้ำเสือ
ที่ช่วยผลักให้ต้นไม้เนี่ยมันล้มไปทางคนที่ไม่มีคนอยู่
จนกำแพงวัดได้รับความเสียหายอย่างเดียว

จะมีคนที่เลื่อมใสสัทธาหลวงพ่อจำเนียน

โดยเฉพาะบรรดาเซียนพระนับร้อยชีวิตค่ะ

นอกจากนี้บริเวณใกล้กับต้นจามจุรีที่ล้มลงเนี่ยยังมีแผง

ที่ต้นจามจุรีต้นนี้ไม่ทับใครเลย อภินิหารมากนะครับ ถ้าลงฝั่งนู้นเรียบร้อย
เรียบร้อยหมด ฝั่งนู้นเป็น วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับเป็นอาทิตย์แผง
ลาดพระด้วยรถเยอะ คือมีคนมาดูพระเยอะ แต่โชคดีที่ โชคดีนะครับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจำเนียนผลักออกไปฝั่งนู้นนะครับ หัวก็ลงนิ่มๆอะ นั่นเนอะ
ดีไหมไม่ตีไปกลางนู้นนะ ดีเลยนั่นแหละก็ช่วยพลักแล้วนั่น เดี๋ยวความศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
ชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละเขาช่วยพลักไปแล้วหมายถึงว่าบารมีของอดีตเจ้าอาวาสหลวงพ่อจำเนียน
ช่วยผลักเปลี่ยนทิศต้นจามจุรีเนี่ย

แต่นี่คุณเห็นไหมรถคันนี้ก็เกือบโดน

อ่านอีกทีได้ไหมป้ายทะเบียนของรถคันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องอ่านหรอกนั่นดูอีกครั้งหนึ่งได้